ช่วงนี้งานบวชเยอะนะคะพาไปที่งานแห่หน้าอุบลราชธานีกันหน่อย
เป็นวันที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ปลื้มอกปลื้มใจแหละ
ลูกหลานจะบวชจะได้ถ้าตามความเชื่อก็คือเกาะผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ถูกไหมคะ
คือผมก็นึกว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวงานบวชที่ชื่นมื้นสักข่าวนึง
ก็ชื่นมื้นนะ พ่อแม่น่ะชื่นมื้นมีความสนุกสนานจัดอย่างยิ่งใหญ่เลย

รุ่นที่เขามาสนุกสนานกันบังเอิญแค่นิดเดียว
ตอกนะเขาก็ใส่ซาวเอฟเฟคไว้ให้เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย

กระทืบหนึ่งสลบเหมือดคาบาทาไปเลยนะคะ
เป็นวัยรุ่นสองกลุ่มจริงแล้วเขาบอกแยกไม่ออกหรอกว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหน
ชุดละมุนวุ่นวายเหลือเกิน
ชาวบ้านที่ร่วมขบวนแห่นาคจากกำลังเต้น
คราวนี้ก็ต้องวิ่งแล้วค่ะหนีตายแทนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบแปด เมษายนเมื่อวานซืนนี้เอง
นายวิชัยแสงแก้วอดีตนักมวยค่ายเกียรติกำทรชาวบ้านหนองโดน

เพราะเขาบอกว่าคนที่โดนกระทืบจนสลบอะหลานชาย

หลานชายกับเพื่อนอีกห้าคนเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงหนึ่ง
เที่ยวงานบวชที่วัดในหมู่บ้านดอนกลาง
ตำบลนิคมลำโดน้อยที่อำเภอสิรินทร
หลานชายก็ไปเต้นอยู่ที่หน้ารถแห่นาคค่ะ

มันดันไปสเต็ปบนเท้าของวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ไม่ได้เลยนะตรงนี้ไม่ได้เลย

คืออาจจะมีการขอโทษขอโพยกันแล้วแหละ

ตอนนั้นอารมณ์มันเป็นอยู่จุดไหนไง

ก็นี่แหละค่ะโดนกระทืบสลบเลยนะคะ

ยังมีการโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดีย

มาเอาคืนไหมล่ะ โอ้โหอย่างนี้ด้วยเหรอ มีรถแห่นาคที่นั่นครับแล้วก็ไปเต้นตามภาษาวัยรุ่นครับ
ขึ้นครับก็ตามที่ ผม มอบให้คลิป ที่มาจากพวกเขา
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาลงเพื่ออะไร จากที่ผมได้ข่าว หลานชายกับพี่สาว ว่า เออก็ไม่เป็นไร คนวัยรุ่นก็ตีกันตามมานั่นก็

ก็ทำใจไม่ได้และผมทำใจไม่ได้ ว่าเขาโพสต์เพื่ออะไรมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทั้งมีมีดแทงทั้งรุมทำร้ายทั้งกอด
แล้วก็ กุญแจมือฟาดอีก
ผมถึงบอกว่า
ตอนนี้ก็ ดำเนินการอยู่ครับ

คือก็ไม่น่าตีกันขนาดนี้นะ

แต่ว่าคุณรัชพรมีอะไรจะแนะนำไหม?

คือเราไม่รู้ว่าณเวลาเกิดเหตุจริง
เขาอาจจะบอกโทษโทษแค่เหยียบนิดเดียวเอง

แล้วเขาดูไม่ได้ตั้งใจก็ให้อภัยเขากันหน่อยละกัน
คือพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแน่นอนหนึ่งมีคนเจ็บ
แถมคนที่ไปรุมกระทืบเขาเอาคุณมีคดีทำร้ายร่างกาย
มันไม่คุ้มกันเพราะว่าล่าสุดเขาอัปเดตมาว่าหลานชาย
ตอนนี้หน้ายังปูดบวมศีรษะก็ยังปูดบวมอยู่เลย

แต่ก็แจ้งความที่สพศิรินทรเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกมาเจรจากันกับคู่กรณีวันพรุ่งนี้